และสิ่งที่เจอกันอยู่บ่อยก็คือคนร้ายเข้าไปชิงทอง
แต่ว่าสำหรับเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคนร้ายจนมุมค่ะ

เนื่องจากประตูอัตโนมัติล็อกตัวเอาไว้ค่ะ
น้องกระบอกเขาถอดหมวกเพราะว่าเขาใส่หมวกไงเขาจะลอง เออนี่วิ่งเลยก็เรียบร้อย ออกไม่ได้
มามา อืม เอาลูกค้านี่ก่อน พอพอมันวิ่งออกไปแล้วน้องพูดอะไรไหม พูดว่าไง พูดค่ะ
มึงถอดสร้อยออกมาเลย
ค่ะผู้ก่อเหตุก็มาลักษณะแบบนี้
นะคะที่ร้านทอง จี เก้า
แล้วทำทีขอดูทองนะคะน้ำหนักบาทหนึ่ง
เสร็จแล้วก็ทำทำทีสวมแล้วจะออก
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม ออกไม่ได้ ออกไม่ได้นะคะเพราะว่าประตูมันล็อกอัตโนมัติ
คนร้ายก็ถูกขังอยู่ในร้านนะคะเนี่ยค่ะเจ้าของร้านทองเนี่ยเขาบอกกับคนร้าย
เอาสร้อยคืนมาถอดมาเลยแต่ว่าคนร้ายเนี่ยไม่ยอมถอดนะคะ
ก็เดินไปเดินมาในร้านเจ้าของร้านเนี่ยก็ยกหูโทรแจ้งสายตรวจ
ทางเบื้องต้นเนี่ยนะคะการสอบสวนนายกันแซ่จางซึ่งเป็นผู้ต้องหาค่ะ
ก็ให้การบอกว่าเมื่อเช้านี้มาจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ถึงแม่สายก็ไปร้านทองเลย
แล้วก็ทำอย่างที่เขาทำในกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะทำทีขอดูทอง
บโอกาสก็จะหนีแต่ว่าไปไม่รอดเพราะออกจากร้านไม่ได้นะคะ
เหตุผลที่ทำลงไปเนี่ยคุณผู้ชมไม่ไม่น่าจะเชื่อ
เขาบอกว่าทำทำไมทำบอกว่าอยากติดคุก
เพราะว่าไม่มีเงินใช้ นะคะซึ่งพอไปตรวจสอบประวัติแล้วเนี่ย อ๋อ
ก็พบว่าคนร้ายรายนี้เคยติดคุกมาแล้วค่ะในข้อหารักทรัพย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ

คือเหมือนตั้งใจมาก่อเหตุ
พอถูกจับก็ไม่ได้สะทกสถานเพราะบอกตำรวจ
ขณะเดียวกันเนี่ยพอถูกรวบตัวได้
ตำรวจก็นำตัวในกันไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านทองนะคะ
ตรวจสอบประวัติก็พบว่าเคยติดคุกมาแล้ว
ข้อหารักทรัพย์นะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ